หนาวแบบนี้ผิงไฟคลายหนาวดีและปิ้งโคจีด้วยนะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าดื่มแอลกอฮอลเด็ดขาดอันตรายนะทุกคน
เตือนกันไว้แบบนี้แหละนะคะเป็นห่วงเป็นห่วง
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานหรือบางท่านก็ออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ถึงสิบสามธันวาคมเป็นช่วงเวลาหยุดยาวที่อากาศเป็นใจ
ไม่ฝนไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนบ้างนะคะ
แต่ว่าใครที่ไปยอดดอยยอดภูเนี่ยหนาวจัดน้ำค้างแข็งก็มีด้วยเหมือนกัน
ส่วนภาคใต้เป็นยังไงบ้างตรวจสอบข้อมูลกันนะคะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ยังเป็นช่วงเวลาที่เที่ยวได้สบายนะคะไม่มีเมฆปกคลุมพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
อาจจะมีเล็กน้อยประปรายที่ภาคใต้ดูให้ชัดเจนอีกนิดนึงนะคะจากแผนที่อากาศค่ะคุณผู้ชม
สังเกตเส้นพันสิบสองเส้นสีแดงเป็นเส้นร้อนแห้งนะคะตอนนี้พาดผ่านตอนกลางเลยนะคะ
แต่บางพื้นที่ก็ยังคงหนาวจัดโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูนะคะ
ส่วนตอนล่างของประเทศเส้นพันสิบเนี่ยเป็นเส้นร้อนชื้นนะคะ
ชมหรือว่าจุดน้ำค้างแข็งอย่างที่บอกไปว่าสังเกตสี
สีเขียวประมาณสิบองศาสีเหลืองประมาณยี่สิบองศา
เพราะฉะนั้นโดยรวมประเทศไทยอุณหภูมินะคะ
โดยเฉพาะตอนบนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศานะคะสบาย
สบายกำลังดีไม่ต้องเปิดแอร์กันเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนค่ะคุณผู้ชมดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
ภาคใต้ค่ะบริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ยังคงมีฝนเล็กน้อยนะคะเป็นฝนละอองฝนเบาสบายใจได้นะคะ
ก็ไม่มีอันตรายเกี่ยวกับน้ำท่วมขณะที่พื้นที่อ่าวไทยนะคะ
คลื่นสงบนะคะสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตร
ถือว่าสงบสงบเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากเลย
คุณผู้ชมจะไปเที่ยวใต้เที่ยวเหนือได้หมดเลยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ
พูดถึงการท่องเที่ยวภาคเหนือคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ยอดดอยอินทนนท์นะคะ
อุณหภูมิลดต่ำลงไปเหลือศูนย์องศาทำให้เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
อากาศหนาวแม่คณิ้งก็มานะคะตรวจสอบอุณหภูมิกันแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ
นี่เป็นข้อมูลเมื่อวานนะคุณผู้ชมแต่ว่าทาง อุทยานเนี่ย
เขามีการอัปเดตอุณหภูมิทุกวันเห็นไหมคะสิบองศาบางพื้นที่นะคะ
ถ้าหากยอดดอยสูงนะอุณหภูมิก็ลดต่ำลงไปเรื่อยนะคะ
สูงสุดแดนสยามใครอยากไปเที่ยวตอนนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เขาก็รณรงค์นะ
แล้วก็บอกว่ามีมาตรการเข้มไม่ต้องกักตัวแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากไปเที่ยวเนี่ย
ไปเที่ยวได้เลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ
ใครที่จะไปอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยระวังโรคประจำตัวพวกหอบหืดภูมิแพ้
ถ้าใครไปเที่ยวจุดนั้นไปดูเหมือยขาบไปดูน้ำค้างแข็งก็บอกเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะ
ว่าถ้าหากว่ามีอาการเจ็บป่วยอะไรจะได้ช่วยเหลือได้ทันนะคะจากเชียงใหม่คุณผู้ชม
เราไปดูภาพความสวยงามที่จังหวัดนครราชศรีมากันบ้างนะคะไปชมดอกไม้ค่ะ
สวยแบบนี้คุณผู้ชมวิวก็ดีดีนะคะจุดนี้อยู่ที่บ้านคลองไซ
อำเภอวังน้ำเขียวค่ะอากาศเย็นสบายดอกไม้เมืองหนาวที่เขาปลูกเอาไว้บริเวณนั้นก็บานสะพรั่ง
สีสันกันสวยงามทีเดียวนักท่องเที่ยวก็ชอบแล้วค่ะที่จะไปเก็บภาพเป็นที่ระลึกกัน
ใครวางแผนไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะก็จะได้สัมผัสบรรยากาศที่สบาย
มีแสงแดดอ่อนคุณผู้ชมเหมาะมากสำหรับการไปถ่ายภาพ
ไปทานอะไรอุ่นนะคะแล้วก็ไปท่องเที่ยว
แต่ที่สำคัญอย่าลืมกาดอย่าตกนะคะ
หน้ากากอนามัยสวมใส่กันเอาไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
แต่ถ้าใครชื่นชอบแนวการไปเดินป่าไปท่องเที่ยวป่า
ธรรมชาติเกาะติดแบบใกล้ชิดเนี่ยระวังไรอ่อนนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นโรคสครับไทฟัสอาจจะทำให้เกิดอาการคันเป็นผื่นอะไรได้
แบบนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมตัวเองให้ดี
ดิฉันไปเตือนเพื่อนก่อนดูเขาไม่ค่อยอยากจะเชื่อดิฉันสักเท่าไหร่นะคะ
ยังไงกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ได้ทุกวันนะคะ

นั่นไงอุ้ยไรตัวเริ่มเลยนะคะ